สำหรับหนุ่มท็อปจรนแล้วก็ไฮโซมิ้นท์พัทรัสยา
คู่นี้เขาออกมาเปิดใจว่าคบหาดูใจกันแต่ไม่ค่อยจะโชว์หวานออกสื่อสักเท่าไหร่นะ
ใช่แล้วซึ่งหนุ่มท็อปก็ออกมาเปิดเผยว่าตอนนี้ความรักยังคงราบรื่นดี
ไร้ซึ่งกระแสแอนตี้จากคนรอบข้างค่ะ
ออกมาเผยถึงเรื่องหัวใจให้แฟนๆได้ทราบอีกครั้งสำหรับนักแสดงหนุ่มท็อปจรน
ที่กำลังคบหาดูใจกับไฮโซมิ้นท์พัทรัสยา
งานนี้เจ้าตัวเผยว่าความสัมพันธ์ยังคงราบรื่นเรียบง่าย
ไม่ได้หวือหวาอะไรมีพบเจอกันบ้าง
พร้อมชี้แจงถึงสาเหตุที่ไม่ค่อยโชว์หวานบนโลกโซเชียลว่า
เนื่องจากเจ้าตัวเกรงใจฝ่ายหญิง

และยืนยันว่าบรรดาคนรักท็อปเข้าใจดีค่ะ
ก็มีเวลาก็เจอกันบ้างครับ

ไม่อยากให้มันเป็นประเด็นอะไรมากมายอะไรอย่างนี้ครับ

การจะต้องลงรูปคู่มันจะเป็นเรื่องใหญ่อะไร

เขาอยากลงอะไรก็เป็นเรื่องของเขาอะไรอย่างนี้

ด้วยความที่เราก็เป็นนักแสดง

มันก็ต้อง มีความละเอียดอ่อนนิดนึง